หนึ่งในจังหวัดตรังค่ะมาหาพนักงานขับรถของเทศบาล
มาแล้วก็ถีบยอดอกเขาจนเขาที่นั่งอยู่เก้าอี้เนี่ย
หงายหลังเติ้งลงไปหัวฟาดพื้นแล้วพูดวลีเด็ดออกมาว่า
ไม่รู้เหรอว่ากูเป็น ใคร อืม
ถีบเขาเสร็จกระชากคอเสื้อเขาด้วยเอ๊ะสัปดาห์นี้นี่เราอ่านข่าว
คนหลงลืมบ่อยนะรู้ไหมลูกกูเป็นใครรู้ไหมพ่อกูเป็นใคร
ล่าสุดไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใครงงกันไปหมดแล้วนะคะ
สมาชิกสภาเทศบาลนายนี้นะคะเอาเท้าถีบไปที่อกของนายอุเทนลิ่มอรุณ
หรือว่าลุงออสวัยห้าสิบห้าปี
พนักงานขับรถของเทศบาลจนหงายท้องตกเก้าอี้

มีผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
นั่งกินข้าวดูเหตุการณ์อยู่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สี่โมงเย็น
วันนี้ลุงออสมากับลูกสาว
เดินทางเข้าพบนายขจรศักดิ์เจริญโสภา
ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังหน้าห้องทำงานสารกลางเลย
ไปร้องขอความเป็นธรรมกับเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลุงออสเข้าเวรกะกลางคืน
โดยมีนายปรีชาพนักงานจ้างทั่วไปของเทศบาล

ตอนแรกปรีชายังไม่ได้มานั่งกินข้าวนะ

ออสขอกุญแจรถบรรทุกหกล้อของเทศบาลหน่อย
พอดีสอทสทคือสมาชิกสภาเทศบาล
จะเอาไปบรรทุกโต๊ะเก้าอี้
จัดงานเลี้ยงเกษียณอายุให้นายตำรวจนายหนึ่งในพื้นที่

ออสก็บอกว่าโอ๊ยให้ไม่ได้หรอกปีชา
เพราะตามระเบียบต้องมีใบอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
มายืนยันก่อนถึงจะให้ได้
รีชาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็วางสายไป

สอทอคนนี้ก็มาถึงเทศบาล
แล้วเข้ามาหาลุงออสถึงห้องนอนเวร
ด่าพ่อล่อแม่ก่อนเลยแล้วถามว่า

กูมนตรีสังขาวตรัง
อ่างั้นเดินออกมาคุยกันข้างนอกก่อนก็ได้ครับ ส่วนปรีชานั่งกินข้าวอยู่ข้างนอก แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามคลิป ลุงอ๊อดเนี่ยหัวโนเลยนะคะ เพราะว่าหัวกระแทกกับขอบโต๊ะ
ส่วนสอทรเนี่ยพอจัดการอะไรเสร็จ

ถ้าเอาเรื่องไปบอกใครจะไล่ออก

ผมจะไปโรงพักพยอดเพื่อเพื่อไปแสดง
เขาเรียกอะไรอะ ให้ทางโรงพักห้วยยอดรับรู้ทราบว่าผู้ร้องเนี่ยเขากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเพราะเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยนะครับแล้วก็ไปทะเลาะกับ ไปมีเรื่องเวลามีข้อพิพาทกับกับสทที่ว่านะก็ต้องฟังความทั้งสองข้างว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้า
ตามที่ลุงบอกผมจริงเนี่ย

การนะครับนะฮะสทก็ยัง

ก็สั่งการให้นายพานุวัฒนภูลสวัสดิ์

ดูแลเรื่องนี้แล้วก็ให้ประสานกับทางตำรวจถึงความคืบหน้าคดีด้วย
และจะมีการดำเนินการสอบวินัยสอทอคนนี้ด้วยนะคะ